มีน้ำไหมมีน้ำไหมเดี๋ยวจะเอามาลองหยดดู

เพราะว่าคือเมื่อวานนี้เรานำเสนอข่าวนะคะ
ใครที่ซื้อลอตเตอรี่พื้นที่ปฐุมธานี

เพราะว่าคุณชนะเขาตั้งใจจะให้โชคดิฉัน

ผมให้ยืม ผมให้ยืมประกอบข่าว

เพราะว่าเมื่อวานนี้เรานำเสนอว่ามีคนซื้อลอตเตอรี่แถวปฐุมธานี
แล้วพอเอาน้ำไปหยดดูเอ้า

ใช่ค่ะรวมกันสี่คน
คนที่ชูลอตเตอรี่ให้เราดูชื่อว่าคุณสนทิชูบุญ
เขาไปแจ้งความเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
บอกว่ามีพ่อค้าลอตเตอรี่มาขายให้
เจ้าเดียวกันเลยแล้วมันกลายเป็นลอตเตอรี่ปลอม
ตอนนี้ตำรวจพยายามอยู่นะคะ
พยายามไปติดตามหาตัวคนร้าย
ความคืบหน้าคดีค่ะพันตำรวจโทสุชัยแสงส่องรอง
ผู้กำกับการสอบสวนสพคลองหลวง
ระบุว่าตำรวจค่ะจะนำลอตเตอรี่ปลอม
ที่มีคนเอามาแจ้งเนี่ยเอาไปให้กองสลากดูหน่อย

เพื่อความแน่ใจแล้วก็ต้องเขียนลงในสำนวนด้วย
ส่วนซองพลาสติกที่ใส่ลอตเตอรี่มาขาย
ตำรวจพอถอก็คือกองพิสูจน์หลักฐาน
บอกว่าเดี๋ยวจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ เพราะว่าซองเนี่ย
ยังไงก็ตามมันจะต้องมีลายนิ้วมือแฝงเหมือนกัน
มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ที่ซองเหมือนกัน
คนขายเนี่ยเดี๋ยวไปหานะคะนอกจากคนขายสวมถุงมือ
ถึงจะไม่มีอ่าส่วนกล้องวงจรปิดค่ะ
ไปติดตามดูแล้วนะพบว่าคนร้ายเนี่ย
ขี่รถจักรยานมาแบบนี้นะคะเข้ามาเร่ขายในหมู่บ้าน
รูปภัณฑ์สันธารเป็นผู้ชายอายุประมาณห้าสิบปี
คล้ำสูงประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
รูปร่างท้วมนิดหนึ่งส่วนการแต่งกายค่ะ
แจ็คเก็ตแขนยาวสีกรมกางเกงวอร์มสีดำ
หมวกแก๊ปสีน้ำเงินด้วยไปถามคนที่ถูกหลอก
เขาถามว่าพูดคุยสังเกตอะไรบ้างไหม
แต่ผู้จาฉะฉานถามอะไรตอบได้อับดุลมากเลย
ถามอะไรสงสัยอะไรตอบได้หมดทุกอย่าง
ใช่ค่ะถามเกี่ยวกับตัวเลขผู้จาฉะฉานหวานล้อมเก่ง
เบื้องต้นนะคะคนร้ายรายนี้เข้าข่ายกระทำความผิดในข้อหาปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์
ใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมและช่อกงทรัพย์นะคะ
ใครที่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วคุณเคยซื้อลอตเตอรี่จากผู้ชายคนนี้ไปแจ้งความก็ได้ ค่ะ